มาจอดในซอยกลางหมู่บ้านนะคะหลังจากนั้นเดินมาหาเขาบอกว่า
เนี่ยคุณดูหมายจับสิคุณรู้จักคนในนี้ไหม ค่ะ
และหลังจากนั้นเกิดเป็นเหตุความวุ่นวายเลยยื้อยุดฉุดกระชากันนะคะ
เอาให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์หลังจากที่ยื้อยุดฉุดกระชากันแล้ว
เพราะเขาจะต้องถามว่าคุณจะมาจับผมทำไมไปดูค่ะ
สาเหตุที่พี่เสื้อดำเนี่ยคุณปากกาเนี่ยเขาบอกว่าอย่ามาจับตัว
ผมนะเพราะว่าเอาหมายมาให้ดูคนในหมายก็ไม่ใช่ชื่อเขา
แล้วทำไมถึงจะมาจับเขา คนในหมายชื่อนายวีรชัยเขาชื่อประการ ค่ะ
เอามาถามเขาแล้วทำไมต้องจับเขาอันนี้แหละค่ะนี่คือเรื่องย่อนะคะ

นี่เป็นช่วงที่ตำรวจทางหลวงกับนายประการนบศรีอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นประธานสภาธนายความศาลจังหวัดพลโต้เถียงกัน
หลังจากที่นายประการถูกตำรวจทางหลวงสองนายค่ะ
มาควบคุมตัวและพยายามจะพาขึ้นรถไปด้วยนะ
นายปากกาเนี่ยเล่าว่าตำรวจทางหลวงสองนายไม่ทราบชื่อ
ไม่ทราบนามสกุลขับรถมาเลยค่ะตัวเลขข้างรถสี่
จอดริมถนนกลางหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามที่ทำการอบตดอนดู่จังหวัดขอนแก่น
จากนั้นเจ้าหน้าที่จากอบตก็ไปเรียกให้นายประการ
ซึ่งอยู่ในบ้านออกมาเจอกับตำรวจหน่อย
ตำรวจทางหลวงมาหาอยากจะมาจ้างให้ทำคดีมรดกให้
เอ้ามาจ้างเหรอเขาเป็นทนายความอยู่แล้วไงก็เลยออกไปพบนะคะ
หลังจากตำรวจสองนายเจอนายประการค่ะนำหมายออกมาแสดงเลย
แล้วก็บอกว่านี่เป็นหมายจับนายวรชัยไม่ทราบนามสกุล
แล้วตำรวจทางหลวงก็ถามว่ารู้จักไหม นายวรชัยเนี่ยในหมายเนี่ย
เขาก็บอกรู้จักแต่ตอนนี้วรชัยออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
แล้วไปนานแล้วคุณตำรวจไปตั้งสองปีแล้ว
พอตำรวจทางหลวงฟังจบเท่านั้นแหละค่ะ
ทำการควบคุมตัวในประการและบังคับให้ขึ้นรถตำรวจทางหลวง
แต่เขาบอกเขาไม่ยอมสิเพราะในหมายจับเป็นชื่อคนอื่น

ตำรวจทางหลวงไม่สนใจค่ะทำให้เกิดยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่สักพักหนึ่ง
เสื้อเขาบอกเสื้อขาดเลยเขาเริ่มไม่ยอมแล้วค่ะ
ไม่ยอมขึ้นรถเพราะไม่แน่ใจว่าถ้าขึ้นไปอยู่บนรถ

ช่วงเวลานั้นชาวบ้านเห็นเหตุการณ์เนี่ยเสื้อเขาขาดแบบนี้เลยนะคะ

เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นมีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์
ก็คือแถวนั้นมีร้านค้าก็เลยเข้ามาช่วยไว้ได้นะคะ

คุณประกันเขาบอกขอเลย
ขอร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดตำรวจทางหลวงทั้งสองนายข้อหา
กักขังหน่วงเหนียวทำให้เสียทรัพย์

เขาไปแจ้งความนะคะที่สพนสองห้อง
ส่วนตำรวจค่ะพันธุ์ตำรวจเอกทีทัศน์พงสุวรรณ
ผู้กำกับการสพนสองห้องระบุว่า
ทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยกันแล้ว

ทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนตามขั้นตอน
เนื่องจากประธานสภาธนายความศาลจังหวัดพล
ประสงค์ดำเนินคดีกับตำรวจทางหลวง
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนทำเรื่อง
ส่งต่อไปที่ปปทด้วยนะคะ
เพื่อที่จะตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของ

และเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องหรือไม่ค่ะ
สรุปตอนนี้นะคะเราก็รอแล้วค่ะว่า

แล้วมาจับคุณประกันทำไม เออ ค่ะ
หรือว่าจริงต้องการดำเนินการอะไรยังไง